ใครที่เล่นแอปหาคู่ลองฟังข่าวนี้ดูหน่อยละกันนะคะ

แล้วปรากฏว่าก็ไปแชทเจอกับผู้ชายอีกคนนึง
เขาบอกเป็นนายทหารระดับนายพลเลยนะ
ก็นัดเจอกันพูดคุยกันไปเปิดห้อง ครับ

คือโดนทั้งทุบตีกัดกระชากจนเลือดออกอะ
แล้วสุดท้ายนายพลคนนี้โยนเงินให้สองพันบอกว่าเราหายกันนะ

เพจบิ๊กเรียนเป็นคนเอาเรื่องนี้มาลงไว้อะค่ะ
คือผู้ชายคนนี้เขาเอาหลักฐานเลยนะ
ขณะที่นายพลคนนี้มีเพศสัมพันธ์กับเขาที่ห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่บ้านด่านนอก

แล้วก็โชว์ร่องรอยเขียวช้ำเป็นจุดตามร่างกายให้ดูเนี่ย
คือเขาบอกว่าเล่นแอปหาคู่

ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นทหารระดับในโพสต์
ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
พอเจอกันในแอปนี่เพิ่งคุยรู้จักกันเมื่อวานนะ
เจอในแอปเมื่อวานแล้วก็เลยนัดเจอกัน

ถึงห้องพักก็คุยกันตามปกติแล้วนายพลคนนี้
เขาฉีดยาชนิดหนึ่งเข้าเส้นเลือดแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กัน
แต่เขาปฏิเสธเท่านั้นแหละความรุนแรงทางเพศ
เขี้ยนโดนตีโดนกัดโดนกระชาก
โดนทุบไปทั่วร่างกายจนเนี่ยเขียวช้ำไปทั้งตัว
แล้วเขาบอกเลือดออกจากทวารอะ
เออ เขาบอกเขากลัวมากเลย
ตอนนั้นน่ะก็เลยพูดคุยกับนายพลคนนี้
บอกว่าต้องรับผิดชอบต้องเยียวยาเขานะ
ทำกับเขาขนาดเนี้ยนายพลก็โยนเงินให้สองพัน
เพื่อจบเรื่องหลังจากเกิดเหตุเขาพยายามติดต่อ
แต่ไม่ตอบก็เลยต้องมาร้องสื่อ
เพราะว่าอยากจะร้องขอความเป็นธรรม
ต้องคอยดูนะเดี๋ยวลูกน้องแกจะมาไหม

ถ้าลูกน้องเขาเจอนะคือเราจะโดนอะไรหรือเปล่า

คือตอนเรื่องเกิดเราไม่กล้าที่จะบอกใครเลย

คือเราต้องการได้รับความยุติธรรมว่า
เราเจ็บตัวเรามันเหมือนว่าคนมีอำนาจ
คือจะใช้เงินแค่พันสองพันเพื่อซื้อไข่มาทุบตีอย่างนี้
ผมต้องการเรียกร้องว่ามันไม่ใช่อะครับ
คืออย่างน้อยเยียวยาจิตใจเรานิดนึง

กูจะทำมึงยังไงก็ได้ก็คือจบประมาณนี้ครับ
ต้องการเรียกร้องว่าให้สื่อเห็นใจตรงนี้